ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ขอนแก่นค่ะผู้ชายคนหนึ่ง
เมายาหลอนคลุ้มคลั่งถือเหล็กแหลมเนี่ยนะคะ

สุดท้ายรู้ไหมว่าใครช่วยไว้

ใช้ไม้สามงงสามงามอะไรเลยอะเออตำรวจชุดควบคุมฝูงชนโรงพักน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่นนะคะก็เนี่ยมายืนคุมเชิงแล้วก็เจรจาเกลี้ยกล่อมนายตุ้ม
ที่มีอาการทางประสาทแล้วก็เสพยาจนหลอนคลุ้มคลั่งถือเหล็กแหลมข่มขู่คนในครอบครัวและชาวบ้าน
ในตู้มาอยู่ที่บ้านหลังนึงอะค่ะแล้วก็คุยกับผู้ชายคนหนึ่ง
คุยกันอยู่สักพักเดียวเท่านั้นแหละอยู่อยู่ผู้ชายคนนั้นนะคะ
ก็ล็อกแขนส่งให้ตำรวจจับตัวในตุ้มได้แต่โดยดีไม่ต้องใช้เหล็กง่ามไม่ต้องใช้อะไรเลย
นี่คือผู้ชายที่ว่าเขามีฉายาคือขี้เมาประจำหมู่บ้าน เออ
ปกติขี้เมาประจำหมู่บ้านคนมักจะเบือนหน้าหนีกันเนาะแต่นี่
แต่นี่เขาช่วยได้ล็อกแต่โดยดีไม่มีใครบาดเจ็บอะไรเลยด้วยนะ ประโยชน์ไหมล่ะ
เออนายตุ้มเนี่ยก็ถูกพามาขึ้นรถสายตรวจ
แล้วก็เนี่ยค่ะระหว่างทางที่ตำรวจรวบตัวมานะ
ก็ตัดพ่อน้อยใจครอบครัวตลอดแล้วก็คืนตัวไม่ยอมขึ้นรถสักทีเนี่ย
คือทำยังไงก็ได้ไม่ยอมที่จะขึ้นไปบนรถนะคะ
กล่อมกันอยู่นานแสนนานเลยกว่าจะจับเขาเข้าไปในรถได้เนี่ยเห็นไหม
ญาติญาติก็ต้องมาร่วมเกลี้ยกล่อมกันด้วยอีกแรงหนึ่งนายใจพ่อในตุ้มบอกว่า
นายตุ้มเนี่ยอายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วแต่ว่ามีอาการทางประสาท
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเสพยาบ้าหนัก เคยพาไปบำบัดจนหายดีแล้วนะคะ
ไปทำงานอยู่ที่ไต้หวันหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแต่พอกลับมาบ้านอะ
ก็เสพยาอีกคราวนี้ก็เลยคลุ้มคลั่งอีกจะทำร้ายคนในครอบครัว
ถึงได้ต้องแจ้งตำรวจมาจับตัวไปอะค่ะ ตำรวจก็เลยส่งตัวในตุ้มไปรักษาที่โรงพยาบาลน้ำพองก่อน
ก่อนที่จะส่งไปโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์เพื่อให้รักษาต่อไปนะคะ
เนี่ยเสพยาเนี่ยสุดท้ายก็จบที่อาการทางประสาทคือสมองมันถูกทำลาย